อีกหนึ่งเรื่องขออัปเดตหน่อยสำหรับมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถส่งน้ำ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะแล้วมีคลิปว่ามีล้อของรถสิบล้อหลุด
แล้วก็ไปกระแทกเขาจนเขาสลบคาที่ตาค้างเขาฟื้นแล้ว
เขาบอกว่าอาจจะรอดมาเพราะว่าเขาไปศักดิ์ที่หลังเป็นรูปเรือ
ซึ่งเรือเขาเนี่ยเป็นชื่อของเมียเมียชื่อโบ๊ทก็เลยไปสักรูปเรือทำให้เขารอดตายเพราะว่าเขาไปสักตามชื่อเมีย
อันนี้ฟื้นมาแล้วอันนี้สติคือครบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาบอกว่าน่าจะรอดเพราะเมียคุณผู้ชม
ลมล้มไปเลยตาค้างเลยนะเมื่อวานนี้นายกิติเทพนั้นก็
ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์สามารถให้การได้แล้ว
ฟื้นแล้วครับแล้วบอกว่าตอนนี้รู้สึกปวดหลังมาก
เนื่องจากว่ากระดูกซี่โครงยุบหมอก็เลยให้นอนพักดูอาการก่อน
ส่วนใบหน้าเนี่ยมันถูกกระแทกอย่างแรงจากราวเด็กของรถกระบะนะฮะ
ก็มีบาดแผลที่ดวงตานะฮะซึ่งใกล้กันเขาบอกว่าใต้ตาแตกด้วย
ั้งก็หักด้วยม่านตาก็ถลอกด้วยรู้สึกปวดเล็กน้อย
แต่ก็ยังพูดคุยได้นะเล่าได้นะฮะขณะที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยยกน้ำ
ส่งให้กับร้านค้าอยู่จำได้แค่ว่าเขากำลังยกน้ำลงจากรถ
แล้วภาพเหตุการณ์หลังจากนั้นคือจำอะไรไม่ได้เลยครับ ภาพมันตัด
ดับวูบไปเลยไม่รู้เรื่องจนกระทั่งมีคนมาเรียกให้ฟื้น
แล้วก็ยังถามว่าเอ๊ะแล้วผมมานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เขาจำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะฮะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า
ห้อยพระอะไรมีเครื่องรางของขลังติดตัวหรือเปล่า
ถึงได้รอดมาได้นะเขาบอกว่าไม่ได้สวมใส่เครื่องรางอะไร
แต่อาจเป็นเพราะรอยสักรูปเรือแล่นที่อยู่บนทะเล
ซึ่งศักดิ์ไว้บนแผ่นหลัง รอยสักนี้มีความหมาย
คือเป็นชื่อของเมียเมียชื่อโบ๊ทแปลว่าเรือ
ก็เลยไปสักรูปเรือเต็มหลังเลยเขาคาดการณ์ว่าที่เขารอดอย่างปฏิหาร
เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเมียคุ้มครองก็เป็นได้เออเอานี้ก็เป็นความเชื่อของคุณกิติเทพนะฮะสุดท้ายก็รอดนะฮะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สามารถไปทำงานได้ตามปกตินะครับ